คำว่าโขนปรากฏในจดหมายเหตุของลาลูแบร์อัครราชทูตฝรั่งเศสในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้กล่าวถึงโขนว่าเป็นการออกท่าทางประกอบกับเสียงซอและเครื่องดนตรีอื่นๆผู้แสดงสวมหน้ากากและถืออาวุธ
สันนิษฐานว่าโขนได้บทภาคและบทเจรจามาจากหนังใหญ่ ได้ลีลาท่ารำมาจากการเล่นกระบี่กระบอง
ส่วนเครื่องแต่งกายที่เป็นเทวดายักษ์และลิงได้มาจากการเล่นชักนาคดึกดำบรรพ์ในพระราชพิธีอินทราภิเษกสมัยอยุธยาและมีวิวัฒนาการเรื่อยมา
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน